ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์บนท้องถนนอีกแล้ว
เป็นเหตุการณ์ที่น่าจะอารมณ์ร้อนกัน

คู่กรณีคันหนึ่งเนี่ยเป็นแท็กซี่เป็นคุณลุงอายุประมาณเจ็ดสิบเนี่ยนะคะ
มีการจอดกันแล้วก็คนที่อยู่ข้างหลัง
คันข้างหลังเนี่ยก็บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
ที่ทำให้ชาวเน็ตรู้สึกเอ๊ะต้องทำกันถึงขนาดนี้

ซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยก็บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
จอดขนาดข้างรถแท็กซี่สีส้ม

ก่อนที่คนในรถเก๋งจะปาแก้วน้ำใส่

ซึ่งเมื่อคลิปถูกเผยแพร่โดยเพจดังในโลกโซเชียล
ก็ทำให้มีผู้เข้ามาวิจารณ์ถึงมารยาทในการขับขี่ของรถเก๋งคู่กรณี
แล้วก็ประนามพฤติกรรมรังแก่คนแก่อายุคราวพ่อที่หากินอย่างสุจริต

มีความสุขุมแล้วก็ใจเย็นกันมากกว่านี้
ซึ่งเจ้าของคลิปเองเนี่ยก็ระบุถึงสาเหตุด้วยว่า
เกิดจากมีรถกระบะกำลังกลับรถที่บริเวณหน้าปากซอยค่ะทำให้รถติด
แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันเลยกับที่ลุงคนขับแท็กซี่สีส้มคันนี้เนี่ย
ชะลอจอดรถเพื่อรับผู้โดยสาร
ก็เลยถูกบีบแร่ไล่แล้วก็มีปากเสียงกัน
โดยเขาเนี่ยก็แนะนำให้ลุงแท็กซี่นะคะเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับคนขับรถเก่งอีกด้วย
ไปฟังเสียงคุณคมกริตเนี่ยเขาหลังจากเกิดเหตุเลยไปสัมภาษณ์คุณลุงขับแท็กซี่แทนผู้สื่อข่าวต่อให้ด้วย

ก็จะมีรถแท็กซี่บางคันนะคะไม่ใช่ทุกคัน
ที่จอดแช่เพื่อรอผู้โดยสารคือยังไม่มีคนเรียกนะ
แต่จอดแช่เอาไว้รออะไรเงี้ยมันก็ทำให้การจราจรติดขัด
บางคนจะเลี้ยวจะไปก็ไปไม่ได้
ก็เชื่อว่ามันเกิดเป็นอารมณ์กันขึ้นณตอนนั้น
แต่ทั้งหมดทั้งมวลอย่างที่เราเคยบอกกันไป
เคยเรียกว่าขอความร่วมมือกันอะเนาะ

และไม่ควรปาแก้วนะคะ จะ